คุณผู้ชมค่ะขอกำลังใจกันเยอะเลยค่ะ
ให้กับพระเอกร้อยล้านพี่เมฆวินัยไกรบุตรคุณผู้ชม
อย่างที่ทราบกันเนาะว่าพี่เมฆมีปัญหาเรื่องสุขภาพ

ล่าสุดไอ้โรคตัวนี้มันกลับมาอีกแล้วคุณผู้ชม
ต้องขอใช้คำนี้เลยอันนี้พูดตามพี่เมฆนะคุณผู้ชมนะ
ต้องขออภัยด้วยพี่เมฆใช้คำว่าตัวเน่า
ต้องนอนอยู่แต่บนเตียงแล้วก็ปิดข่าวเงียบมาเป็นเวลากว่าสิบเดือนคุณผู้ชม
เมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะอาการเริ่มดีขึ้นบ้างแล้ว
เมฆก็ลุกขึ้นมาไลฟ์ขายผลิตภัณฑ์ของตัวเอง
เปิดใจทั้งน้ำตาเลยอันนี้คือภาพปัจจุบันนะคุณผู้ชมนะ
กับบันเทิงไทยรัฐเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานี่เองค่ะ
แล้วก็บอกเออพี่เห็นก่อนหน้านี้มันดีขึ้นแล้วนี่
โรคนี้มันกลับมากำเริบอีกครั้งหนึ่ง
เมฆเขาบอกว่ามันเกิดมาจากที่พี่ไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดค่ะ
เมฆเขาฉีดซิโนฟาร์มเข็มที่สองมาแล้ว
ปรากฏว่ามันไปกระตุ้นโรคเก่าต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะคะ
อาจจะมีภาพบางช่วงบางตอนที่ไม่ค่อยน่าดูสักเท่าไหร่ค่ะ
นี้มันก็เลยกลับมาเป็นตุ่มขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
เกิดทุกที่ทุกจุดของร่างกายเลย
เว้นแม้กระทั่งอวัยวะเพศนะคะ
เมฆเล่าให้ฟังถึงความทรมานบอกว่าปัสสาวะอุจจาระเองเนี่ยแทบไม่ได้เลย
ก็ต้องมีภรรยา นี่แหละค่ะ พี่เอ๋คอยช่วยดูแล ให้ นั่นเองค่ะเรียกว่ารังไข่เลยคือ ปกติมันไม่ ขึ้น
รอบนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วนะคุณผู้ชม
พี่เมฆบอกว่ามันเศร้าเหลือเกินชีวิตนี้มันเจ็บปวดจริง
ดำดิ่งชีวิตต้องกลับมากินยาสเตียรอยด์จนหน้าบวม
ตอนนี้นี่คือเป็นผลจากยานะฮะ

ภรรยาต้องตัดใจเอารถที่เพิ่งซื้อใหม่ขายทิ้งทันที
เพื่อช่วยเหลือดูแลรักษาพี่เมฆก่อน
ส่วนตัวพี่เมฆเองค่ะบอกว่าก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ

แล้วก็น้องสาวใช้รักษาตัวกว่าสองล้านบาทเลยทีเดียว
ยังโชคดีค่ะคุณผู้ชมที่คุณหมอที่ดูแลพี่เมฆมาก่อนหน้านี้
ทราบเรื่องก็เลยติดต่อให้ไปรักษาด้วยการดีท็อกเลือด

ซึ่งจริงแล้วเขาบอกว่าถ้าค่าใช้จ่ายจริงหลักล้านแน่นอนคุณผู้ชม
แล้วช่วงหนึ่งที่พี่เมฆให้สัมภาษณ์กับพี่แจ๊กเกอรีนของเราค่ะ
พี่เมฆบอกว่าคือเราก็คุยกันไปคุยกันมานะ
คงอึดอัดอัดอั้นตันใจจริงกั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวคุณผู้ชม
คือภายนอกลูกผู้ชายคนนี้ดูเข้มแข็งเต็มที่แล้วล่ะ
แต่ หัวใจพี่ เมฆตอนนี้เขา บอกว่าหัวใจเขาแบบไม่ไหวแล้วจริงๆ ไม่ใช่พระเอกแต่ ฮีโร่เป็นคนมี ความพอ
ให้พี่หนุ่มคงกระพันธ์นี่นะกับแม่มาเยี่ยม
คือทุกคนเห็นสภาพพี่เมฆเนี่ยเพื่อนสนิทแม้กระทั่งแม่ตัวเองเห็นสภาพ
คือทุกคนร้องไห้สายหัวกันหมดเลยด้วยความสงสารนะนะ
แต่ถึงยังไงก็ แล้วแต่พี่ เมฆบอกว่าจะกินก็ต้องถาม เขา
ผู้ชายคนนี้จะไม่ขอรับบริจาคอะไรทั้งสิ้น
ถ้าอยากจะช่วยยังรักกันอยู่นะ
เพราะว่าต่อจะให้เขาล้มอีกสักกี่ครั้ง

จะขอหาเงินมาชดใช้หนี้ที่แบบคอยหยิบยืมคนอื่นมา
แล้วก็จะทำหน้าที่พ่อดูแลลูกทั้งสามคนให้ดีที่สุดค่ะ
ไปฟังเสียงผู้ชายหัวใจแกร่งคนนี้กันหน่อยค่ะ
หนักที่สุดครั้งที่สี่หนักเน่าทั้งตัวนอนติดเตียง
ให้ให้น้องเอ๋ภรรยาล้างล้างอึให้ล้างแล้วก็อ่าฉี่ให้
เล็บหลุดเป็นแผลขึ้นที่วัยคราวนี้ ปรากฏการณ์ใหม่ก็คือ

ไม่มีใครทราบครับ มีแต่หนุ่มคงกระพันแสงสุริยะที่มาเยี่ยม
แม่หนุ่มคงกระพันร้องไห้เลยเห็นปั๊บร้องเลย
ทำไม และแม่ตัวเองมาจากกระบี่เห็นปั๊บน้ำตาไหลเลย
ฝากผ่านตรงนี้เลยนะครับด้วยความเคารพครับ
ค่ะ ลุง ไม่รับบริจาคด้วยความเคารพครับนี่นะผมคิด
ให้เขาหลับหมดซะก่อนแล้วเดี๋ยวก็เปิดประตูเดินแก้ผ้าให้รถชนตายก็ดีกว่า
พี่เมฆ ค่ะ ฮีโร่ ผมไม่ใช่พระเอกแบบฮีโร่ อืม
ก็มีความท้อ มีความสมเพชตัวเองที่มันนอนเปื่อยอยู่เป็นปีต้องมา
คือเกิดกับตัวเองขนาดนี้คุณผู้ชม
ค่ะคือเข้าใจพี่เมฆนะท้อได้พี่
แต่ว่าอย่าลืมว่าคนข้างหลังที่รักพี่เนี่ย

ต่อไปนะพี่เชื่อว่ามันเป็นได้มันก็หายได้ค่ะพี่

อุดหนุนสินค้าของพี่เมฆกันได้นะครับ
เพราะพี่เมฆเองเขาก็ยืนยันว่าไม่รับบริจาคทุกช่องทางนะคุณผู้ชมนะ